คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ล่วงเข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานระดมสรรพกำลังในการค้นหา สิบสาม ชีวิต
จังหวัดเชียงรายนะครับน้องสิบสองคนอายุ
ถึงสิบหกนะฮะโค้ชอายุยี่สิบห้าปีของทีมหมูป่า

พร้อมกับภาพปฏิบัติการล่าสุด
ของเจ้าหน้าที่ณขณะนี้ที่อยู่หน้าถ้ำด้วย
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงทำงาน

หน้าถ้ำได้มีการนำรถมาเจาะ
เจาะผนังถ้ำถามว่าเจาะทำไม

ช่วยกับเครื่องดูดน้ำครับ

เครื่องสูบน้ำยี่สิบกว่าเครื่องอยู่ข้างในนะฮะ
เจาะข้างนอกด้วยจะได้ระบายเพิ่มมากขึ้น

เรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ณขณะนี้เนี่ยก็ยังเป็นสามส่วน

สูบน้ำเจาะโพรง

สูบน้ำก็อย่างที่เราได้คุยกันนี่แหละนะฮะ

เพื่อจะตรงกับเป้าหมายที่ต้องการแล้วก็

ลงถ้ำหน่วยซิลก็ทำงานอยู่
น้ำท่วมมากท่วมน้อยท่วมจนมิด

เรียกได้ว่าทำงาน บูรณาการกันทุกภาคส่วนครับ

ทุกภาคส่วนยังคงทำงานสอดรับสอดประสานกันแล้ว
บินบนอากาศ โดรนก็ดีเฮลิคอปเตอร์ก็ดีก็พยายามที่จะดูซิสำรวจแต่ละจุดเนี่ยมันมีโพรงมีปล่อง
ที่จะเอื้อต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่จะสามารถที่จะลงไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะรายงานสดเข้ามาให้ทราบนะครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับ

คืนนี้หลังไทยรัฐนิวโชว์แล้ว
ไทยรัฐเจาะประเด็นต่อเนื่องถึงรายการพิเศษ
ทั้งคืนนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์นะครับ

เพราะว่าจุดนี้น่าจะทำให้การทำงาน

เนื่องจากตลอดทั้งคืนทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ย
น้ำฝนที่เข้าไปท่วมขังอยู่ในพื้นที่ถ้ำ

แต่ว่าตอนนี้มากขึ้นไปอีก
จากฝนเมื่อคืนนี้ตอนนี้พยายามไล่น้ำออกมา

จะเข้ามาที่บริเวณปากถ้ำด้วยซ้ำนะครับ

พื้นที่บริเวณแห่งนี้นะครับ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะครับ
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

สามแยกถ้าเราเลี้ยวขวา

หนึ่งกิโลเมตรถึงหนึ่งกิโลเมตรกว่านะฮะ

ถ้าเลี้ยวซ้ายประมาณ
เจ็ดกิโลเมตรที่สำรวจกันไปแล้ว

ตรงจุดนี้ทางออกก็ยังไม่มี

ปลายทางว่ากันว่า
ก็เป็นจุดที่น้ำท่วมขังได้อยู่เหมือนกัน

แล้วก็ปิดทางเข้าแล้วก็ออก

พัทยาบีชนะครับ

พื้นที่ที่เป็นจุดโล่งกว้าง

แต่ไม่ท่วมทั้งหมดดูเหมือนชายหาด

พัทยาบีชคาดว่าอยู่ประมาณ

ณขณะนี้ทางซ้าย

ทางขวามีน้ำจากดอยผาหมีเข้ามานะครับ

การที่จะสูบน้ำออกมาก็ลำบากนะครับ

จะมีปล่องมีโพรงมีอะไรยังไงบ้างหรือไม่
ที่จะสามารถลงไปได้

อาจจะไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ
ในการที่จะหนีน้ำขึ้นไปนะครับ

ที่เป็นระดับน้ำที่บริเวณปากถ้ำนะครับ

สามเหลี่ยมจุดสามแยก

ที่เราเจอรองเท้าของน้องทิ้งไว้เนี่ยนะครับ

ท่วมเพิ่มเข้ามาเกือบถึงปากถ้ำนะครับ

เคยตั้งที่โถงที่หนึ่งกับโถงที่สอง

ไปหาปล่องที่อยู่ด้านบนนะครับ

ถ้าเริ่มตั้งแต่ชุดแรกเมื่อ

เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับชุดแรกที่เดิน

มีปล่องตรงไหนบ้างเป็นชุดของเจ้าหน้าที่
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ไปทางฝั่งของดอยตุงนะฮะ
ทางฝั่งยาวกว่าที่เขาสำรวจกันแล้วนะครับ

ก็ยังหาเพิ่มกันอยู่นะครับชุดนี้ก็ยังคงทำงานกันอยู่นะครับ

ชุดนี้ได้เข้าไปทำงาน

ตำรวจด้วยทหารด้วยนะครับ

เดินสำรวจตามแนวสรรเขา

ที่อยู่ด้านล่างเป็นจุดที่

น้องแล้วก็โค้ชรวมสิบสามคน

ตั้งแต่เย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับห้าโมงเย็น

ล่องที่สามเนี่ยมีลักษณะเป็นวงรีแคบ

ตรงจุดฝั่งนี้พบปล่องเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับ

ให้ลองไปดูปล่องนะครับที่อาจจะลงไปได้ทางฝั่งซีกขวานะฮะคือฝั่งดอยผาหมีนะครับคือซีกซ้ายเนี่ยเราคาดหมายว่าเขาหลบกันไปอยู่ตรงนั้น
จะไปอยู่ส่วนไหนไม่รู้อาจจะเป็นพัทยาบีช

เขาอาจจะไปทางนี้ก็ได้เพราะฉะนั้น

หรืออาจจะไปพบช่องทางใหม่

วันนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยพร้อมกับ

เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ด้วย

ครั้งนี้ไปทางฝั่งดอยผาหมีนะครับ

ยุติค้นหาไปเมื่อช่วงเย็นนะครับ

ชุดสำรวจตรงจุดนี้นะครับ

เคยเดินทางมาสำรวจบริเวณดอยผาหมี
พบว่าเมื่อเดินขึ้นไปเจ็ดร้อยเมตร

ก็เลยเดินต่อไปสำรวจอีกจุดหนึ่ง

ไปเจอโพรงที่คาดว่าจะสามารถโรยตัวลงไปได้

ก็พบว่ามันก็ตันเหมือนกันนะครับ
ต่อไปอีกห้าร้อยเมตรที่เดินไป
ไปเจอโพรงที่สามก็ตันครับ
เดินต่อไปอีกครับไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ไปเจอโพรงหรือว่าปล่องที่สี่
ตรงจุดนี้อยู่สูงสุดเกือบสุดหน้าผาของดอยผาหมีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมสำรวจทดลองโยนหินลงไปนะฮะ

ก็เลยคาดกันว่าสงสัยจะเป็น

เป็นโถงค่อนข้างกว้างถ้าฟังจากเสียงที่โยนหินลงไปนะครับ
ก็เลยตัดสินใจนำโดรนลองเข้าไปสำรวจบินเข้าไปนะครับ

ปากโพรงเนี่ยกว้างประมาณสามเมตรนะครับ

แต่ว่าต้องยุติการสำรวจก่อนเพราะว่ามันก็เย็นค่ำแล้วนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ
จะใช้พลร่มนะครับในการโรยตัวลงไป
จะได้เห็นชัดว่าลงไปได้ลึกขนาดไหน

ถ้าได้ข่าวดีก็อาจจะลงไปถึงถ้ำได้นะฮะ

หรือว่าจะสามารถ ผ่านทางจุดน้ำท่วม

พรุ่งนี้จะเริ่มภารกิจตั้งแต่เช้านะครับ

นี่เป็นชุดของทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ชุดของภาคเอกชนหลายหน่วยงาน

โดรนที่สามารถเอ็กซอเรย์ตรวจจับคลื่นความร้อนต่าง

มาทำงานร่วมกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ไปดูความแข็งแรงของผนังถ้ำ

เพื่อจะเจาะทางกำแพงเข้าไปประมาณอย่างนั้นนะครับ

เป็นชุดของภาคเอกชนนักวิชาการ

ด้วยได้ใช้เครื่องสแกนสำรวจความหนาและลักษณะพื้นผิวของผนังถ้ำ
เพื่อนำมาวิเคราะห์กำหนดพิกัดในการใช้เครื่องมือเจาะหินนะฮะ
โดยนายธเนธวิรสิรินายกวศธนะครับให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
การเจาะเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะก็คือการเจาะขยายโพรงที่อยู่เหนือถ้ำ
ดอยผาหมีขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณสามแยก
ปากทางเข้าถ้ำไม่ไกลมากนัก อีกจุดหนึ่งทีมจะไปสำรวจทางฝั่งซ้ายของปากทางเข้าถ้ำ
ในจุดที่ใกล้ใกล้กับหาดพัทยานะครับว่าผนังถ้ำจุดไหนจะสามารถใช้เครื่องมือเจาะหิน
เพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถ้ำได้หรือไม่ยืนยันว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ย
ทางวศธยืนยันว่าจะไม่ทำให้โครงสร้างของถ้ำเสียหายแล้วก็พังถล่มลงมานะครับ
เพื่อที่จะสำรวจดูว่ามีโพรงอีกหรือไม่แล้วจะสามารถเจาะได้ไหม
เรื่องต้นดรธนาสรานเวชพันธ์วิศวกรอาวุโสของปตทสพซึ่งเป็นหัวหน้าทีม
ให้ข้อมูลกับเราสั้นนะครับบอกว่าการบินสำรวจได้ผลเป็นที่น่าพอใจพอสมควร
เดี๋ยวรายละเอียดท่านอาจจะให้เพิ่มเติมในภายหลังแต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ได้ผลเป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะครับ
เรามีคลิปที่แสดงให้เห็นการทำงานของโดรนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ปตทสผเคยใช้ในการตรวจสอบอุปกรณ์การผลิตปิโตรเลียมแล้วก็สำรวจพื้นที่ทางอากาศนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้เครื่องมือตัวนี้มาช่วยก็คงจะทำให้พิกัดการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้น
เราจะได้สามารถเข้าถึงจุดเป้าหมายที่คาดว่า ทั้งสิบสามคนจะอยู่ได้เร็วที่สุดนะฮะ
หวังว่าจะได้รับข่าวดีโดยเร็วที่สุดเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ ทุกหน่วยงานนะครับ
ดมสรรพกำลังระดมเครื่องมือมาช่วยกันอย่างเต็มที่
ก็เหลือเพียงแต่ว่าเราจะได้ข่าวดีเมื่อไหร่นะครับคุณโรสลินครับ